ตามความคืบหน้าเรื่องร้อนที่ภูเก็ตกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานเรานำเสนอไปแล้วเป็นตำรวจเมา
เมาไม่พอยิงปืนขึ้นฟ้าขู่แล้วก็ยิงคนขายก๋วยเตี๋ยว
ตอนนี้อาการคนขายก๋วยเตี๋ยวนี่ก็หนักเลยนะคะยังสาหัสอยู่
แล้วตำรวจคนนี้ก็หนักเหมือนกันค่ะ
หนักที่ว่าโดนตั้งข้อหาสามข้อหานัก
แล้วก็โดนตั้งคณะกรรมการสอบพร้อมทั้งให้ออกจากราชการไว้ก่อนด้วย
ทีนี้เมื่อวานเราก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดมุมนึงแล้ว
เดี๋ยววันนี้ให้ดูอีกมุมหนึ่งบ้างค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งที่จับภาพได้เนี่ยนะคะ
ตอนที่คนขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเดินข้ามถนนมาจากร้าน
แล้วก็เดินริมถนนจะไปเก็บชามก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็อยู่ก็ล้มฟุบเพราะว่าถูกยิงแล้วนะ
ถูกต้องแล้วดูสิคุณผู้ชม
คือเขาพยายามที่จะให้คนมาช่วยแล้วนะ
แล้วสุดท้ายเขาก็ล้มหงายหลังไปตำรวจเมื่อกี้ค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็ยังมาเตะซ้ำเขาอีกนะ
หน้าดึงแขนเหมือนจะให้ลุกแล้วก็ปล่อยเขาก็หน้าทิ่มสิคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนประมาณเกือบหกโมงเช้าเมื่อวานนี้

ที่ป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ทีนี้ตำรวจสภป่าตองเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แล้วก็จับตัวตำรวจที่ก่อเหตุได้
ตำรวจคนนั้นคือสิบตำรวจโทเทพชานรงค์อายุยี่สิบห้าปี
ชุดจับกลุ่มแล้วก็ผู้บังคับบัญชาบอกว่า
ถึงแม้ผู้ก่อเหตุจะเป็นตำรวจแต่เราไม่ช่วยกัน
เพราะว่าตำรวจทำผิดเองถือว่าผิดกฎหมาย
ก็ต้องโดนลงโทษตามกฎหมายนะฮะเราจะไม่ช่วยกันทั้งสิ้นนะฮะ
ซึ่งตำรวจนายนี้ถือว่าเป็นอดีตตำรวจชุดสืบสวน
สังกัดตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตแต่ว่าเขาย้ายไปปฏิบัติหน้าที่
ที่กองกำกับการตำรวจภูทรภาคแปด
ทีนี้ก่อนก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจคนนี้เขาเลี้ยงฉลองย้ายตำแหน่งไง
ก็เลยดื่มพอดื่มดื่มหนักดื่มจนเมา
ตอนที่จะแยกย้ายกันกลับเนี่ยแหละค่ะปรากฏว่าสิบตำรวจโทเทพเนี่ยนะคะ
เคลียร์ปัญหาเรื่องธุรกิจที่ตอนนี้พอมันเจอพิษโควิดถูกไหม
เขาก็เลยไปเคลียร์ปัญหากับหุ้นส่วนชาวต่างชาติ
แล้วก็กลายเป็นเหตุแบบที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดนั่นแหละค่ะ
ส่วนคนขายก๋วยเตี๋ยวคือนายอรุณทองพลับอายุยี่สิบห้าปีเนี่ยนะ
โดนยิงสองนัดคือใต้รักแร้ขวานัดหนึ่งแล้วก็ที่หลังซ้ายอีกหนึ่งนัด
อาการก็สาหัสถูกนำตัวส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลป่าตอง
แล้วหลังจากนั้นก็ส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
ถามว่าอาการคนขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนนี้ยังน่าเป็นห่วงอยู่เลยค่ะ
คุณผู้ชมเพราะว่ากระสุนไปโดนปอดทั้งสองข้าง
ทำให้ปอดมีรูปอดฉีกขาดเสียเลือดมาก
ตอนนี้ต้องอยู่ในความดูแลอย่างใกล้ชิดของแพทย์นะคะ
ทีนี้วันนี้ทางพลตำรวจโทกิจรัฐพันเพชรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
ก็ไปคุยไปให้กำลังใจแล้วก็ไปขอโทษกับญาติผู้บาดเจ็บด้วย
ส่วนทางด้านผู้การจังหวัดภูเก็ตพลตำรวจตรีพรศักดิ์นวลหนูเนี่ย
ก็เปิดเผยค่ะว่านายตำรวจที่ก่อเหตุคนนี้โดนตั้งข้อหาสามข้อหา
ก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นหนึ่งละ พกอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตอันนี้สอง
แล้วก็สามยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรเท่านั้นไม่พอคุณผู้ชม
ตั้งคณะกรรมการด้วยค่ะสอบวินัยร้ายแรงแล้วตอนนี้สั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ภรรยาของคนขายก๋วยเตี๋ยวคือนางสาวกุณฑิดาบอกแบบนี้
บอกว่าตำรวจคนนี้เขาไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วทำไมถึงเอาอาวุธปืนไปด้วย
แล้วที่สำคัญสามีคนเจ็บสามีที่เป็นคนเจ็บเนี่ยนะไม่เคยรู้จักกับนายตำรวจคนนี้มาก่อน
และที่สำคัญสามีเธอก็ไม่ได้ทำผิดอะไรด้วย
แค่เดินถือชามก๋วยเตี๋ยวผ่านไปแค่นั้นเองอะทำไมตำรวจนายนี้ต้องทำถึงขนาดนี้
ทั้งยิงซ้ำทั้งพยายามที่จะไปทำร้ายไปเตะซ้ำอีก
ซึ่งเธอก็บอกค่ะว่าแบบอยากให้เรื่องนี้อยากให้ครอบครัวเธอได้รับความเป็นธรรมด้วย